ไปดูประกาศล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยาเกี่ยวกับพายุโซนร้อนปลาบึกนะครับ
ก็เป็นประกาศที่ออกมาเป็นฉบับที่สิบเก้านะครับ
เมื่อเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้นะครับศุกร์ที่สี่มกราคมนะครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเรื่องพายุโซนร้อนปลาบึกนะครับ
ว่ามีศูนย์กลางอยู่ที่บริเวณอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะนี่
นี่ก็เป็นอำเภอที่อยู่ใกล้ใกล้กับแถบฝั่งทะเลอ่าวไทยเหมือนกันนะครับ
ถ้าจะเป็นลัติจูดเนี่ยอยู่ที่ลัติจูด แปดจุดสี่ องศาเหนือลองจิจูด เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด องศาตะวันออก
ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณหกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
พายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตก
ด้วยความเร็วประมาณสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมง
โดยกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าพายุลูกนี้จะเคลื่อนเข้าปกคลุมจังหวัดสุราชธานีในระยะต่อไป
ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ภาคใต้มีฝนตกเป็นบริเวณกว้าง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ จึงขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืนได้
พอช้าลงเคลื่อนมาทางตะวันตกอย่างช้าๆเห็นไหมฮะ
เมื่อมีการเคลื่อนช้าเนี่ยมันทำให้มันมีเวลาในการสะสมพลังงาน
อย่าลืมว่าพื้นดินเนี่ยมันร้อนนะในช่วงเวลากลางวันเนี่ยพื้นดินเนี่ยมันร้อน
ร้อนกว่าทะเลแน่นอน ดังนั้นเจ้าพายุตัวนี้เนี่ย
ก็ได้พลังงานเข้ามาเพิ่ม ดังนั้นจึงทำให้มันเนี่ย
เมื่อมันมีพละกำลังการหมุนของมันกับ
กลับไม่หมุนเร็ว เพราะอะไร เพราะว่ามันมีภูเขากั้นหลายแห่ง
ลงจาก เจ็ดสิบ ลงเหลือประมาณ หกสิบห้า เห็นไหมลงสังเกตให้ดีนะ
แต่ ลดลงแต่พอช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ย
จากไอ้ที่คานเป็นเต่าช้าๆไปทางตะวันตกเนี่ยเริ่มแรงขึ้น
คือถ้าฟังจากท่านอธิบดีกรมอุตุเนี่ยจะเห็นภาพ

มันขึ้นฝั่งแล้วแต่ว่ามันมันไปช้าใช่ไหม
มันก็ไปสะสมพลังงานจากพื้นดงพื้นดินอะไรของเราด้วยนะครับ
อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าพายุปลาบึก
เคลื่อนตัวต่อไปยังอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราธานี
แล้วก็ไปจังหวัดพังงาและจังหวัดระนองนะครับ
ก่อนจะลงทะเลฝั่งอันดามัน
ในช่วงกลางวันของวันที่ห้ามกราคม
ก็คือพรุ่งนี้ช่วงกลางวันนะครับ
คืนนี้นะฮะทั้งเวียงสะสุราชที่พังงาและระนองท่านก็เตรียมพร้อมด้วยนะครับ
และหากยังเคลื่อนตัวด้วยความเร็วประมาณสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงต่อเนื่อง
ก็ถือว่าน่าเป็นห่วงเพราะว่าการที่พายุเคลื่อนตัวช้า
จะทำให้มีฝนตกแช่อาจมีปริมาณฝนสะสมสูงถึงสามร้อยมิลลิเมตร
ซึ่งจะส่งผลให้เกิดน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ดินถล่ม
พื้นที่เสี่ยงก็คือที่ลาดเชิงเขาแนวรุ่มน้ำ
และพื้นที่ที่อาจเกิดน้ำป่าไหลหลากได้ก็อย่างเช่น
พื้นที่อำเภอทุ่งใหญ่อำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราช
พื้นที่อำเภอเวียงสะอำเภอบ้านนาศาลจังหวัดสุราชธานี
รวมทั้งบริเวณตำบลเขาหลวงจังหวัดตรัง
จึงขอให้ประชาชนช่วยกันเฝ้าระวังจัดเวรยามสังเกตการณ์ตลอดทั้งคืนนี้
คืออธิบดีกรมอุตุท่านบอกว่าคืนนี้เนี่ยคือไหนก็เฝ้าระวังกันมาแล้ว
อบพยพกันแล้วเนี่ยนะคืนนี้อดนอนสักคืน

สำหรับน้ำที่มันสะสมแล้วจะไหลลงมา ใช่ครับ เพื่อความปลอดภัยนะคะ
ส่วนเรื่องของคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน

โดยอ่าวไทยคลื่นสูง สามถึงห้า เมตร
ส่วนฝั่งทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ตามชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก
ระวังอันตรายจากลมแรงและคลื่นลมแรงที่พัดเข้าหาฝั่ง
ชาวเรือควรงดการเดินเรือจนถึงห้ามกราคมสองพันห้าร้อย
ทีนี้มาดูเรื่องของการให้ความช่วยเหลือกันหน่อยนะคะ
นายพลากรสุวรรณรัฐพร้อมด้วยพลเอกดาพงศ์รัตนสุวรรณ
พลเอกภัยบูลคุ้มฉายาพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี
ร่วมติดตามสถานการณ์พายุปะบึก
และรับฟังการรายงานสถานการณ์การช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่
โดยมีพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ในฐานะผู้บัญชาการกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ
ประชุม video conference ค่ะ ไปยังผู้ว่าราชการจังหวัด สิบสี่ จังหวัดภาคใต้
ซึ่งรวมจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้วยนะคะ
นายพลากรสุวรรณรัฐองคมนตรีท่านได้บอกว่า
มกราคมทางสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระกระแสรับสั่งหลายประการ
โดยเฉพาะการเตรียมแผนป้องกันบรรเทาฟื้นฟูเผชิญเหตุ
และให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติทุกรูปแบบ
จากการพยากรของหลายหน่วยงานพายุลูกนี้น่าจะมีพายุรุนแรง
ไม่แพ้พายุแฮเรียสที่ถล่มแหลมตะลุมพุกจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อปี สองพันห้า
ส่งผลให้แหลมตะลุมพุกได้รับความเสียหาย
ซึ่งเป็นพายุที่ร้ายแรงที่สุดที่ประเทศไทยเคยประสบมา
ต่อจากนั้นเป็นพายุเกก่อให้เกิดความเสียหายด้านกิจการประมงรวมถึงบนบก
โดยการมาในวันนี้เป็นการมาเยี่ยมเยียนและให้กำลังใจผู้ที่รับผิดชอบรวมถึงผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ทุกฝ่าย
คราวนี้ก็คิดว่าจากข่าวสารทุกด้านก็ตรงกันว่าน่าจะมีความรุนแรงมาก
พวกเราซึ่ง รับพระราชทานพระราชกระแสพร้อมๆกันกับท่านปรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ เป็นห่วง
แล้วก็มาเยี่ยมเพื่อจะให้กำลังใจ ก็เผอิญมาตรงกับช่วงที่ท่านทั้งหลายประชุมกัน กันพอดีนะครับ
ก็ถือเป็นโอกาสอันดีของพวกเราที่จะได้รับฟัง ผลการประชุมต่างๆไปด้วย
และย้ำว่าเรามาเพื่อที่จะมาเยี่ยมเยียน และให้กำลังใจผู้รับผิดชอบผู้ปฏิบัติงานทุกฝ่าย
รวมทั้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและทีมงานของท่านในจังหวัดภาคใต้ทั้งหมดด้วยนะครับ
รวมทั้ง ประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีด้วยครับ
ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย กล่าวว่าการหารือในครั้งนี้ก็เพื่อให้คณะกรรมการปภของจังหวัดทางภาคใต้นะครับได้ทราบข้อมูล
และประเมินได้ว่าจะต้องปฏิบัติกันอย่างไรต่อไป
โดยนโยบายในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยต้องไม่ใช่แค่การแจ้งเตือนเท่านั้น
แต่ต้องตัดสินใจในสิ่งที่จะต้องดำเนินการด้วย
อย่างเช่นห้ามเรือออกทะเลเนี่ยอันนี้ก็ต้องห้ามจริงนะครับ
จะต้องเตรียมอบพยพคนกรณีมีดินถล่ม
จะต้องรับข้อมูลจากหน่วยงานต่างและแจ้งให้ประชาชนได้รับทราบทันที
พร้อมกับย้ำทุกหน่วยงานในพื้นที่ต้องบูรณาการการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด
เพราะว่าข้อมูลโดยละเอียดแต่ละพื้นที่เนี่ยมันจะแตกต่างกัน